วันนี้ใครอยากลุ้นโชคใหญ่
ต้องติดตามตลอดข่าวของเราเลยนะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมก่อน

เดี๋ยวนี้ประชาชนเขาแห่แหนกันไปเยอะมาก
จากวัดสว่างอารมณ์แล้วก็วัดนี่แหละ

คึกคักมากแห่กันไปขอโชคขอลาบ
งวดนี้ใกล้ต้นเดือนใกล้สิ้นเดือนแบบนี้นี่แหละ
เพราะว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะคะ
โดยเฉพาะบรรดาสายเสี่ยงโชค

ก็ต้องพากันมากราบไหว้หลวงพ่อสมหวังที่นี่กันทั้งนั้น
เนื่องจากว่าหลวงพ่อสมหวังขึ้นชื่อมากในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
ว่ากันว่าถ้าหากใครอยากจะประสบความสำเร็จ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเงินทองหรือเรื่องของโชคลาภ
ก็แล้วแต่ไปจนถึงขอเรื่องของความรัก
ก็ให้มาขอพรกับหลวงพ่อแล้วจะประสบผลสำเร็จดั่งคำขอนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้ที่มาทั้งขอพร
แล้วก็ได้โชคได้ลาบจากการขอพรกับหลวงพ่อกันมากมายเลย
ต้องพากันมาแก้บนกันเนืองแน่น
บางคนเนี่ยเขานำไข่ไก่มาแก้บน
ไข่ไก่นิยมมาแก้บนเนี่ยเขาก็แล้วแต่ว่าเราจะบนว่าจะแก้กี่ลูกกี่ฟอง

บางคนก็เอามาแก้ห้าหมื่นฟองก็มี
หัวหมูเป็นร้อยหัวก็มาแล้วเหมือนกัน
ก็คือไข่ไก่กับหัวหมูถูกต้องค่ะ
ทำให้วัดมีบรรดาเหล่าคนที่ต้องการอยากจะสมหวัง
รวมไปถึงคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะ
โดยการที่จะขอโชคขอลาบจากหลวงพ่อสมหวัง

มีขั้นตอนในการขอนะคุณนะตั้งใจฟังนะคะ
อย่างแรกเลยก็คือต้องนำดอกไม้ทูบเทียนและสมหวัง

แห้วที่ปอกเปลือกออกแล้วด้วยนะ
หรือนี่แหละแห้วแล้วก็ปอกคือ
ถ้าเกิดไม่ปอกเนี่ยหลวงพ่อจะทานฉันลำบาก
ไม่ใช่เกี่ยวอย่างนั้นคือปอกเปลือกอย่างเดียวไม่พอ

ถุงไว้ถูกไหมก็คือเป็นแห้วหรือสมหวังนี่แหละ
กราบไหว้ที่บริเวณแท่นกลางลานที่เรียกว่า

ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าแท่นที่เป็นหัวใจหลวงพ่อสมหวังนะคะ
ขอพรกันเรียบร้อยแล้วก็ให้นำเครื่องดอกไม้ทูบเทียน
ขึ้นถวายองค์หลวงพ่อสมหวังเลย
จากนั้นก็ทำการปิดทองที่องค์หลวงพ่อสมหวัง

ถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะเสี่ยงเซียมซี

คุณผู้ชมนะอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ

ดูแล้วอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชม
อีกนิดนึงตอนไปไหว้หลวงพ่อสมหวัง
คุณจะเห็นนิ้วมือพาดของหลวงพ่อที่ทำอยู่อย่างนี้

เพราะว่าเป็นความเชื่อ

จะได้ขอพรสิ่งที่ขอไว้จะได้สมหวัง
เอาพรไปไว้ในมือของท่านประมาณนี้นั่นเองนะคะจริงหลวงพ่อสมหวังอย่างที่บอกแหละว่าไม่ได้มีแต่เรื่องของโชคลาภนะ
เรื่องของการงานการเงินทำมาค้าขายความรัก ท่านก็ประทานให้สมหวัง ได้ดิฉันก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว นะคะ เราต้องอยู่กับความหวังค่ะคุณผู้ชม ครับ เอ อเอาล่ะ ชีวิตมันต้องมีความหวัง
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องมีความหวังกันต่อไปนะคะ

อะไรนะหนุนนำ

นำไปด้วยเพราะว่าเข้าวัดก็ได้เสริมสิริมงคลนะจ๊ะ